คดีที่นางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์หญิงที่ตั้งคันเก้าเดือนนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะฮะ
ซึ่งสามีคือนายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่างชื่อเล่นชื่อป้อมเนี่ย
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยนะครับ
ที่จังหวัดเพชรบุรีบอกว่าเธอใช้ปืนยิงกรอกปากตัวเอง
ฆ่าตัวตายสุดท้ายตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับ
สุดท้ายแล้วได้ประกันตัวออกมานะครับ
พร้อมกับครอบครัวของนางสาวรุ่งทิพย์
เดินทางมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตร.
เพื่อขอโอนคดีจากตำรวจท้องที่ที่เพชรบุรีมาให้กองปราบราม
เนื่องจากเกรงว่าจะมีการแทรกแทรงการทำงานในคดีเกิดขึ้นได้
กลัวว่าน้องจะตายฟรีอันนี้พี่สาวบอกนะครับ
ไม่เชื่อว่าน้องสาวจะฆ่าตัวตายเพราะอีกสองสัปดาห์จะคลอดอยู่แล้ว
ส่วนแม่ของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนก่อนฝันถึงลูกสาว
ลูกสาวมาบอกว่าอย่าให้หนูตายฟรีนะ
ตัดสินใจมาร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คืนเมื่อคืนยาย คืนนี้ฝันว่า
สาว มาหาว่าไปหรือ

อย่าให้หนูตายฟรีนะแม่ ก็แค่นี้แหละที่เขามาบอกนะ เหมือนเชื่อว่าเขายังไม่ ได้รับความเป็น ธรรม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ยังไม่ได้ รับความเป็นธรรมกลัวคนตายแล้วลอยนวลคนทำมานะคนทำผิดอะ
ลงตั้งข้อสังเกตว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่เก็บพยานหลักฐาน
ไม่ครอบคลุมไม่เต็มที่นะครับ
หลายชิ้นเนี่ยหายไปแล้วก็ถูกทำลายทิ้งนะครับ
ก็เลยต้องมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ให้โอนมาที่ปราบปรามแทนนะฮะ